ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยนะคะมีเหตุสลดเมื่อชายสองคน
ซึ่งก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเคลียร์ไม่ลงตัวเกี่ยวกับเรื่องของเงินในแอป
เราชนะนะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ของอีกฝ่าย
ปรากฏว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันแสดงว่าเงินมันหายไป หนึ่งพัน บาท
ขณะที่เอาโทรศัพท์ไปจำนำกับเพื่อนไว้
สุดท้ายค่ะผิดใจกันพูดจากันไม่ได้นะคะ
ก็เลยต้องใช้ปืนยิงเสียชีวิต
ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากรายงานเลยค่ะ
บรรยากาศที่วัดทุ่งจังหวัดสุโขทัยเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
เมื่อครอบครัวของนายสันติจันพักดีอายุ สี่สิบหก ปี
นำร่างของนายสันติมาจัดพิธีสวดพระอภิธรรม
หลังถูกเพื่อนของตัวเอง คือนายศักดิ์ชัยเขียวพุทธหรือโขง

เหตุเพราะไม่พอใจที่ผู้ตายทวงถามเงิน หนึ่งพัน บาท
หลังถ่ายถอนโทรศัพท์มือถือที่เคยจำนำไว้กับนายศักดิ์ชัย
แต่กลับพบว่าเงินในแอปพลิเคชันโครงการเราชนะหายไป
จึงมีปากเสียงกันมาสามวันก่อนเผชิญหน้ากันอีกครั้ง

ความเสียใจถูกถ่ายทอดออกมาจากพี่สาวของผู้ตาย
ที่ยอมรับว่าน้องชายอาจจะเป็นคนหัวร้อน
แต่หากใครที่รู้จักดีก็จะรู้ว่าเป็นคนไม่มีอะไร
ไม่คิดว่าเรื่องที่นายศักดิ์ชัยกล่าวอ้างจะเป็นต้นเหตุสลดนี้
ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เขาไม่เคยปีปากพูดอะไรสักอย่าง แต่ทีนี้เขาเมื่อคืนนี้เขาก็คงไปเคลียร์อะไรกันนี่แหละ พี่ก็จะห่วงน้องประจำแหละบอกว่าไปไหน
ก็ให้รีบกลับ บอกว่าค่ำคืนบางทีอะมันเรามันหัวร้อน เออ เขาเป็นคนหัวร้อน เขาเป็นคนแบบ ฟึดฟัดอะ แต่แต่ใจจริงเขาไม่อะไรนะ เขาเป็นคนหัวร้อนแต่เขาจะแบบโวยวาเออนิสัยใจคอของน้องเรามัน เขาเป็นคนยังไงอะ เราก็จะ ยไปอย่างเงี้ย ด้านแม่ยายของนายศัก

ขยันขันแข็งเป็นเสาหลักของครอบครัว
ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร

วัยเพียงห้าเดือนที่ต้องกำพร้าพ่อ

จะก่อเหตุขนาดนี้เพราะรู้ว่าเป็นคนดีและใจเย็น
เขาก็ไม่ได้มาบอกให้เรารู้นะว่าแม่หนูซื้อปืนมาอะไรเขาก็ไม่เคยมาพูดมาจา ก็ไม่เคยเห็นด้วยนะว่ามันเป็นอะไรไงอะ อืม นิสัยใจคอลูกเขยเราเป็นยังไงบ้างแม่ เขาใจเย็นแหละ
ใจเย็นทุกคุมทำไรทำนาทำเองหมดเมียไม่ต้องใช้ ก็เมียลูกอ่อนนะ ก็นั่น นี่กับผู้ชายเนาะมันจะมาเล่ามาคุยยิงยังก็ลูกเคยลูกไอ้ลูกสาวเรางี้ มันเป็นไป ใช่ ใช่ใจเย็นก็ ก็ฉันว่าก็จะอยู่ร่วมกันได้ อืมอ่าตอนนี้ก็ตั้งครรภ์อยู่ กี่ เขาก็จะไม่สูงสิงอะไร หรอกอะไรอย่างนี้แต่เขาเป็นคนใจเย็นนะที่ยินอืม
ส่วนพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่าผู้ตายกำลังจะเดินทางมา
หาตัวเองแต่ยังไม่ทันได้พูดคุยธุระ
นายศักดิ์ชัยก็ขับรถตามมาติด
และมีปากเสียงถึงขั้นกระหน่ำยิงใส่
ตัวเองไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะนายศักดิ์ชัยมีอาวุธปืน
ตัวไปเห่าไปดังกันมาแล้วมั้ง หมายถึงว่าเขาไปทะเลาะกันจากที่อื่นมาแล้ว อ่าแล้วก่อนที่ พี่โขงจะเอาปืนมายิงแล้วเขาทำอะไรเขาชกต่อยกันเหรอหรือว่ายังไง ครับ ไม่อะคนตายนี่คล้ายๆยังโมโหเลยอะ คนตายโมโหก็คือที่ตายโมโห แล้วเหมือนจะเข้าไป อืม ถอยแล้วอ่า เข้าไปเลยอะ เดินเข้าไปนี่ก็เดินถอย ถอยแบบคือว่าชันชิดตัวแล้วก็ทนไม่ได้แล้วไม่ คิดเลยตอนนั้น คิดว่าแค่ชกต่อย ครับก็เลยยิง ยิงเลย

ตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีสำโรง
แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนไปในที่ทางสาธารณะ
ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาส่งฝากขังต่อศาลจังหวัดสุโขทัย

คาริน กมุตโยธินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน